หญิงสาวคนหนึ่งเธอมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนนะฮะ
แล้วก็โพสต์เรื่องราวไว้ในเฟซบุ๊คของเธอด้วย
เธอบอกว่าเธอเคยคบกับผู้ชายคนนึงแล้วถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนัก
ความจริงก็ถูกทำร้ายร่างกายมาตลอดนั่นแหละ
แต่ก็พยายามทนนะด้วยความรักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
รอบล่าสุดไม่ทนแล้วขอเลิกแล้วก็ถูกทำร้ายจนน่วมเลยนะฮะ
แต่สุดท้ายนี่หนีหายไปเลยนะฮะนี่ร่องรอยที่ขานะ
ข้อเท้านี่ก็หักนะโดนไปหนักนะฮะ
ชื่อน้องบัวนะครับอายุยี่สิบสามปีนะครับ
บอกถูกอดีตแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายเนื่องจากหึงหวง แล้วหาว่าเธอเนี่ยแอบไปคุยกับผู้ชายคนอื่น
ถูกทำร้ายแล้วทีนี้เธอบอกเธอขอเลิกทางฝั่งนั้นบอกเดี๋ยวจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลให้
แต่ตอนนี้ปล่อยทิ้งเอาไว้เลยนะฮะไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะครับนี่เป็นภาพตอนที่เธอยังคบหากันอยู่นะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีก็เลยไปคุยกับบัวนะฮะบัวบอกว่าอย่างนี้ครับเธอเคยคบกับอดีตแฟนเนี่ยชื่อแบงค์นะ ที่คบกันอยู่เนี่ย
คบกันสองปีกว่า โดยแบงค์เนี่ยทำอาชีพ ให้เช่าพระนะครับ วันเกิดเหตุล่าสุดที่เธอถูกทำร้ายก่อนจะเลิกกันคือวันสงกรานต์เลยสิบสามเมษายน
บัวบอกเอาโทรเข้าก็โทรเข้าก็หนูไม่ได้รับสาย แต่แบงค์เนี่ยปลุกขึ้นมาถามว่าคุยกับใคร พอบอกไม่ได้รับสายอะไรยังไงแบงค์ไม่เชื่อลงมือทำร้ายร่างกาย อืม
ไม่ใช่ตบไม่ใช่ตีนะฮะไปเอาไม้ไปเอาท่อเหล็กมาฟาดนะฮะ หลังจากนั้นพอแบงค์อารมณ์เย็นลงก็มาขอโทษ
พาเธอไปทำแผล นี่ แต่จากนั้นไม่ดูแลอะไรอีก จนวันที่สิบหกเมษายน วันนั้นแบงค์จะออกไปนอกบ้าน
บัวบอกบัวก็อยากไปด้วย อยู่ดีๆแบงค์โมโหหงุดหงิดด่าเธอเสียเสียหายหายแล้วกระทืบเธอซ้ำอีกรอบนึง
ซึ่งเหตุการณ์ถูกทำร้ายแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ความจริงตั้งแต่คบกันได้แค่สามสี่เดือนอะ
ตอนแรกเลยเนี่ยเธอก็โดนแล้ว พยายามขอเลิกมาตลอด แต่เขาก็ไม่ยอมให้เลิกเวลาไม่ยอมให้เลิกก็ข่ม
พัดบางทีเอามีดมาเฉือนผม เพื่อไม่ให้ออกไปเจอเจอใครก็มี
พอคืนดีกันก็พาไปต่อผมเนี่ยมันก็วนหลูบอยู่อย่างนี้ค่ะ
นี่ล่าสุดเห็นไหมเข้าเฝือกอยู่เนี่ย เมื่อปีหกสี่เนี่ยบัวบอกว่าเคยโดนอดีตแฟนนุ่มต่อย
จมูกหักผิดรูปมาแล้วนะฮะต้องไปทำจมูกใหม่
ปีหกห้า แบงค์เคยเอามีดฟันหัวเธอนะฮะ ตอนนั้นต้องวิ่งหนี
ก็ขี่จักรยานยนต์ตามมาจิกหัวแล้วก็จับเธอลากไปกับพื้นถนน
จนกระทั่งล่าสุดนี้หกหกนี่ถูกทำร้ายไปสองรอบในช่วงสงคราน
ถือว่าหนักมาก ตอนนั้นทนนะฮะเธอบอกก็ช่วงคบกันใหม่
เขาก็ดีอะนะดูแลทุกอย่างซื้อทองให้ใส่ซื้อของมีค่าให้
ระยะหลังนิสัยเปลี่ยนโมโหร้ายทำร้ายทุกอย่าง
แต่ฝั่งครอบครัวของเขาดีก็พยายามอดทนมา
หลังเกิดเรื่องในครั้งนี้นะครับเธอบอกเธอขอเลิกเด็ดขาด
บอกจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลค่าเสียหายให้
แล้วนัดกันว่าเดี๋ยวจะพาผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เจรจายุติเรื่องราวกันแต่สุดท้ายแบงค์ไม่มา
แล้วมันยังมีเงินที่แบงค์เนี่ยตอนที่คบกันอยู่
ให้เธอไปกู้มาสี่หมื่นบาท แบงก์ก็บอกว่าจะโอนให้ ค่ะ
เลิกกันไปสุดท้ายก็หายเงียบนี่แหละทำให้เธอต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรม
ตอนแรกแรกคือเขาดีและที่หนูทนอยู่ก็คือ
หนูเป็นคนที่มีปัญหาครอบครัวใช่ไหมคะ
ที่หนูทนอยู่ก็คือครอบครัวเขาอะค่ะครอบครัวเขาดีเขาแบบว่าอบอุ่น
หนูก็เลยแบบว่าเหมือนแบบว่าเราอยู่ตรงนั้นถึงไม่มีเขาอะค่ะ
แต่ครอบครัวเขาคืออบอุ่นนะคะ หนูก็เลยทนอยู่
คือไม่ให้อภัยค่ะไม่กลับไม่กลับแล้วมันกลับมันไม่กลับอะค่ะ
มันไม่เหมือนเดิมหนูไม่ได้อยากกลับไปแล้วทุกครั้งที่หนูทะเลาะกับเขาใช่ไหมคะ
แต่ก่อนก็คือจะคิดถึงเขาแต่ตอนนี้คือมันไม่มีความคิดถึงเลย
บัวบอกรอบนี้ยังไงก็เลิกนะฮะไม่กลับไปคืนดีอีกแน่นอน
ตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วด้วยนะครับเนื่องจากฝ่ายชายเนี่ยไม่มารับผิดชอบ
ที่มาร้องสื่อก็ส่วนหนึ่งก็คือกลัวคำขู่ของอดีตแฟนนุ่ม
ที่เคยบอกว่าถ้าเลิกกันเนี่ยจะทำให้เดือดร้อนถึงขั้นเอาปืนมายิงที่บ้าน
ท่านผู้ชมครับเราก็เลย ตามจนเจอแบงค์นะฮะคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา
โทรศัพท์ไปคุยกับแบงค์นะ แบงค์เขาบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวเนี่ยเขายอมรับว่าทำร้ายจริง
เพราะหึงหวงที่อดีตแฟนสาวชอบแอบคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนอื่น
เขาอยากทำให้หลาบจำซึ่งมันไม่ได้นะแบงค์นะ
แล้วแบงค์ก็บอกว่าจับได้หลายครั้งให้อภัยมาตลอดจนครั้งล่าสุดรอบล่าสุดเนี่ยรับไม่ได้
เพราะความจริงเนี่ยเขาคอยดูแลบัวมาทุกอย่างเลี้ยงดูสารพัดแต่มาทำกับเขาแบบนี้
จากนี้ไปแบงค์บอกว่าผมก็ขอเลิกอย่างเด็ดขาดเหมือนกันไม่กลับไปคืนดีด้วยอย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องที่บัวบอกว่าผมไม่รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล ยืนยันว่าไม่ได้ทอดทิ้ง
นี่ข้อเท้าหักหน้าแข้งเป็นรูนี่บอบช้ำตามร่างกายเต็มไปหมดยังไม่หายดีเลยจะหายดีแบบไหนยังไงก็ไม่รู้
จะเดินได้หรือเปล่าเนี่ย แบงค์บอกผมช่วยไปแล้วสองพันห้าส่วน
เรื่องเสพยาเสพติดตรงที่เขากล่าวหาพูดไว้ทางแบงค์
บอกว่ายังไงลองฟังนะฮะ เขามีคนอื่นนะครับ อ๋อ
เหมือนกับว่าเราหึงห่วงเขาเหรอคะ อืมตอนนั้นพี่ ใช่
ใช้อะไรตีเขาอะคะพี่ ใช้ไม้ครับ หลังจากนี้อะค่ะพี่
จะมีการไปปรับความเข้าใจหรือว่าขอคืนดีอะไรกันไหมค
ไม่ครับคือว่าเขาอยากเลิกครับ อยากเลิกแล้วคือว่า
เดี๋ยวผมจะ ชดใช้ค่าเสียหายให้ อืมพี่เองอยากจะขอ
โทษอยากจะไปติดต่อเลยค่ะเขาอีกไหมคะ ค่ะ พี่
นะ ค่ะ คนไม่ผมไม่ทำหรอก ผมเป็นลูกผู้ชาย
พอครับแต่ผมทำอะผมรับผิด นี่นี่ลูกผู้ชายแล้ว
เหรอคะ ผมลูกผู้ชายพอนี่ลูกผู้ชายจริงใช่ไหมคะ
แล้วคุณใช้อาวุธด้วยอะใช่ไหม คือ ยอมรับเลยใช้ไม้
ถ้าเกิดว่าไม่พอใจเขาหึงหวงเขาคุณคุณก็ต้องยอม
ถอยออกมาแล้วก็ต้องทำใจก็ต้องเลิกอะใช่ไหม โอ้โห
ไปทำร้ายเขาได้ยังไงอะเรื่องเสพยาเขาบอก
ผมก็เคยมีบ้างอะไรกันเนี่ยก็ว่ากันไปเอาเป็น
ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาแจ้งความแล้วนะฮะ อืม ค่ะ